อีกหนึ่งข่าวค่ะทีวีทันเดอร์ก็เคลียร์เรื่องที่ปลดคุณเฟย์

เพราะว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็เอาอาร์ตพระสุทธิ์มาเสียบแทน
รย่อใช่ไหม ใช่เขาก็ออกมาชัดเจน มาดามโจ้นะคะเขาก็บอกว่า
เขารับเลยว่าเขาปลดคุณแฟร์
ตดลใช่ไหมกันโดน เมื่อก่อนอยู่ช่องวันนะ เมื่อก่อนอยู่ Exact เนี่ยแหละ ใช่ค่ะ แล้วก็มาปีป๊าด มาเล่นเป็นคุณปุ๊ แต่เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ย อ๋อเขาก็เลย ดัง
เลยใช่ไหมตอนนั้น เออก็หล่อไงหล่อไงแล้วคู่กับ
ที่เขาปลดเนี่ยสาเหตุเป็นเพราะว่าพระเอกหนุ่มนั้นป่วยเป็นภูมิแพ้
ทำให้เป็นอุปสรรคในการถ่ายละครไม่ได้ปลดเพราะว่าเขามาทำงานสายนะคะ
เผยว่าตอนนี้ก็ได้พระเอกคนใหม่เป็นคุณอาร์ตพระสุทธิ์แล้วนะคะ
หรือว่าปลดกลางอากาศเรื่องสะพ้ายกาฝากนะคะ

การังสีดำอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนั้นเป็นไงบ้างไม่รู้
ปากการังสีดำของกันตนาใช่ไหมใช่ไหม

แต่ก็โอเคละอาร์ตก็หล่ออะ